ส่วนผลงานของนักฟุตซอลหญิงไทยนะครับในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย
เดินทางนะครับเข้ามาถึงรอบนี้ถือว่าไม่ง่าย
โดยเฉพาะการเจอกับไต้หวันในรอบแปดทีมนั้น
เรามาเล่นดีในช่วงครึ่งหลังก่อนชนะขาดลอยครับ

โดยเฉพาะทีมไทยของเราที่เป็นแชมป์เอเชียอินดอร์มาเชียลอาร์ตเกมได้
แต่ว่าการเล่นในบ้านนั้นก็มีความกดดันพอสมควรเลยครับ

ในการเจอกับไต้หวันที่มาในฐานะรองแชมป์ของสายบี
จากดาริกาเพียรภัยลวนทีสิบเจ็ดนะครับ
จากนั้นก็โดนตีเสมอหนึ่งหนึ่งครับโดนยิงไกลนะครับ
เชนปินฮุยยิงตีเสมอให้กับไต้หวัน
ไถดึงจังหวะแล้วก็ยิงลูกนี้สวยครับสอง
จากศาสิชาโพธิวงศ์ครับนาทียี่สิบสาม
แล้วก็นาทีเดียวกันครับหนีเป็น สามหนึ่ง จากผลงานของจิรประภาทัพสุริกัปตันทีม
พอเล่นเนี่ยเกมเปิดให้กับไทยเลยครับรอยิงสวนครับ
นาที สามสิบ สามสิบสี่ แล้วก็ สี่สิบ นะครับ
ทำให้โต๊ะเล็กสาวไทยชนะไต้หวันด้วยสกอร์หกต่อหนึ่งครับ
แล้วก็รับเงินอัดฉีดจากสมาคมกีฬาฟุตบอลและปตทจำกัดมหาชน หนึ่ง ล้านบาท
รอบรองครับไทยต้องชนกับทางญี่ปุ่นนะครับในเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้ครับ
หลังจบเกมคุณอริสักเบนจาสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติก็บอกว่าทีมสาวไทยแก้เกม
แล้วก็ลงเล่นในช่วงครึ่งหลังได้ดีแล้วก็เชื่อว่าเกมที่จะเจอกับญี่ปุ่นวันนี้จะเล่นได้ในรูปแบบเดียวกันครับ
ครึ่งแรกของทีมชาติไทยก็ค่อนข้างจะหนืดพอสมควรเกร็งพอสมควร นะครับ
แล้วก็เสียประตูแบบไม่คาดคิดด้วยนะครับ
หลังนี่ก็เป็นเราเราเราก็เน้นย้ำกันแล้วก็ออก
มาเป็นธรรมชาติมากๆ เพราะว่าเขาก็ลดความกดดันอะไรต่างๆเวลาแล้วก็ตั้งใจเล่นผมคิดว่าเกมครึ่งหลังเนี่ย
เป็นเกมที่ดีมากๆครึ่งหนึ่งเลยสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ
ต่อกันที่ไทยลีกกันบ้างนะครับฟุตบอลไทยลีกเนี่ย
ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะในเลขที่สองนะครับ
ก็ย้ำวันกันหน่อย หนึ่งถึงยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับ
วันนี้ถือว่าสำคัญมากในการเปลี่ยนแปลงทีม
แล้วก็ทาง สมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับบริษัทไทยลีกเนี่ย
ก็ฝากให้ทุกทีมเตรียมความพร้อมอย่างเนิ่น
เฉพาะเรื่องของเอกสารนะครับถ้าเกิดว่ามั่นใจแล้วว่าจะเซ็นสัญญากับใคร
ก็ให้ลงทะเบียนตั้งแต่เนิ่น
เพราะว่าถ้าลงวันสุดท้ายเนี่ยอาจจะมีปัญหานะครับ
เรื่องของระบบในการลงทะเบียนที่อาจจะทับซ้อนกัน
แล้วก็ทำให้อาจจะพลาดโอกาสนะครับ
ในการที่จะติดปัญหาเรื่องของการซื้อขายนักเตะโอนย้ายกันในตอนนั้นนะครับ
เพราะว่าระบบขัดข้องมันสามารถเกิดขึ้นได้
ก็เน้นย้ำนะครับเรื่องของการเสริมทัพในช่วงเล็กที่สองเนี่ยนะครับ
ก็เปลี่ยนแปลงได้ห้าคนนะครับ
โดยจะเป็นนักเตะไทยทั้งหมดห้าคนก็ได้
หรือว่าจะเป็นต่างชาติได้ต่างชาติได้สองคนนะครับ
แล้วก็นักเตะไทยได้สามคนนะครับ
มีกฎิกาในการระบุไว้ในระเบียบอยู่
ส่วนเรื่องของการอุ่นเครื่องทีมชาติไทยนะครับ
ก็บอกกันทุกวันนะครับว่าวันที่สองมิถุนายน
ไทยจะเจอกับจีนในการอุ่นเครื่องนะครับ
เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที

ไทยรัฐทีวีตั้งแต่เวลาสิบแปดนาฬิกานะครับ
เปิดกันได้ครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง